เรายังคงอยู่กันในพื้นที่ของภาคอีสานนะครับ
เพราะผมจะพาคุณผู้ชมไปดูควายว่ายน้ำเขาไม่ว่ายท่านี้นะ อ่าควายน้ำนะฮะคราวนี้ไปที่หนองหานกัน นอกจาก ควายว่ายน้ำ
จะเห็นควายน้ำแล้วยังเห็นหมูเกาะด้วยฮะ หมูเกาะ หมูเกาะควายใช่ไหมคุณ ไม่ใช่หมูอยู่บนเกาะ ไปดูทั้งควายทั้งหมูกันนะครับ โอ้ ฮะ หมูเกาะ เกาะควายเหรอผมจินตนาการ อ๋อ
ความสวยงามของเวิ้งน้ำหนองหานคุณถือว่าเป็นทะเลสาบน้ำจืด
น้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะ อ่านะครับแล้วก็ใหญ่อันดับสองรองจากบึงบรเพชรเท่ากับใหญ่อันดับสองของประเทศนะครับคุณ นี่แหละฮะในสกลนครนะครับพื้นที่กว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ไร่ ครับ ค่ะ
ครอบคลุมพื้นที่อำเภอเมืองสกลนครและอำเภอโพนาแก้วสวยงาม
นะฮะมีเกาะดอนต่างมากกว่า ห้าสิบ แห่ง
ที่กำลังผลักดันให้เป็นแหล่งล่องเรือ
ท่องเที่ยวอันซีนของสกลนครอยู่สี่เกาะ
เราไปเริ่มเที่ยวกันเลยไหมฮะ ไปเลย
ไปที่ดอนสคามอยู่กลางหนองหานนะครับ

มีทรงพุ่มที่สวยงามแบบนี้ไปถ่ายรูปได้ดูสิสวยนะ
แล้วก็โดดเด่นด้วยควายน้ำฮะ
ชาวบ้านนำมาเลี้ยงปล่อยให้เขาว่ายน้ำ
หากินย่าตามธรรมชาตินี่ครับ
ควายน้ำสามารถลอยคอลงไปกินพืชน้ำ

ลักษณะเดียวกับควายน้ำที่ทะเลน้อยที่พัทธลุงนู่น
โอ้ยมุดนู่นมุดนี่สวยงามถ่ายรูปได้หลายภาพเลยนะฮะ

ต่อมาก็คือที่ดอนมีหม่อน

มีชาวบ้านเกือบร้อยครัวเรือนเมื่อกว่า ห้าสิบ ปีก่อน
ปัจจุบันนี่มีเจ้าอู๊ดอู๊ดนี่
หมูดำที่ชาวบ้านนำมาเลี้ยงแบบปล่อยให้หากินตามธรรมชาติด้วย

อนที่สามคือดอนสวนหมากหรือว่าดอนขามแปรนะครับ
ซึ่งมีต้นมะขามเทพหรือว่าภาษาถิ่น

ขึ้นอยู่จำนวนมากถือว่าเป็นแหล่งตั้งถิ่นฐานของชุมชนโบราณ
พบร่องรอยของโบราณสถานที่มีหินศิลาแรงเป็นฐาน
แล้วก็พบโบราณวัตถุจากหินทรายด้วยนะครับ
ส่วนหนึ่งหนุ่มสองสาวนี่ก็เดินเคียงคู่กันไปเที่ยวอีกหนึ่งดอน

อนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในหนองหานนะครับ
อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันธุปลาและสัตว์น้ำ
รวมทั้งพืชพันไม้ด้วยนะครับ
แล้วก็มีพระพุทธรูปเก่าอยู่กลางดอน
ให้นักท่องเที่ยวได้ไปกราบไหว้ด้วยนะครับ
ดอนแห่งนี้ก็จะมีต้นยางนาขนาดใหญ่อยู่

ระหว่างนั่งเรือชมเกาะชมดอนต่างนะครับ
ก็โอ้โหต้องพบกับความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ

ถ่ายรูปกันหน้าหัวเรือแบบนี้
ร่องเรือหาปลาตามวิถีชีวิตชาวหนองหาน

ชมความงามของพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม
จนมีเพลงตะวันรอนที่หนองหาน
ร้องกันไปเคียงคู่กับการท่องเที่ยวด้วย

คือถ้าเกิดเป็นอากาศช่วงเช้าอากาศดีดีเนาะ

น่าจะล่องเรือไปแบบหนึ่งหนุ่มสองสาวนี้นะครับ

ดอนนี่คือภาษาอีสานแปลว่าเกาะใช่ไหม

เกาะนะฮะเป็นดอนนะครับเป็นที่สูงนะครับ

มะขามแปลก็คือมะขามเทศนั่นแหละครับ
แปรแบนเขาเรียกว่ามะขามเทศนะครับ

มะขามแปะก็คือมะขามเทศนั่นแหละครับ
ส่วนควายเรียกว่าภาษาอีสานไม่ต้องพูดกัน